เศรษฐกิจติดจอวันนี้มาที่เรื่องของคนที่ชอบทำผิดกฎจราจรครับ
เพราะกรมการขนส่งทางบกกับตำรวจจราจรเอาจริงเอาจัง
เริ่มบังคับใช้ใครทำผิดโดนตัดแต้มในใบขับขี่แล้วนะครับ
นายจีมรุษวิสานจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกนะครับว่า
ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดหลักเกณฑ์การตัดแต้มใบขับขี่
เพื่อใช้เป็นระบบในการคุมประพฤติในการขับรถ
เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดคุณผู้ชมครับมีคนโดนตัดแต้มใบขับขี่ไปแล้ว
หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ราย
ส่วนใหญ่ก็ตัดหนึ่งแต้มบ้างสองแต้มบ้างนะครับแต่ว่าในจำนวนนี้มีคนตัดนะฮะ
เหลือแค่หนึ่งแต้มเนี่ยเจ็ดคนแล้วจริงทุกคนจะมีสิบสองแต้มในใบขับขี่นะครับ
แล้วที่สำคัญถ้าทำผิดเยอะจนโดนตัดเหลือศูนย์คะแนนโอ้โหอาจจะโดนพักใช้ใบขับขี่เก้าสิบวันนะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าใครโดนตัดเหลือหนึ่งคะแนนคุณต้องไปอบรมใหม่กับกรมการขนส่งทางบก
ต้องไปทดสอบการขับขี่เพิ่มเติมเมื่อผ่านหลักเกณฑ์ครับ
จะมีคะแนนกลับเข้าไปเหมือนเดิมคือ สิบสอง คะแนนครับ ทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากการที่กรมการขนส่งทางบกได้ร่วมมือกันในการลงนามความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เพื่อให้ประชาชนนั้นขับรถตามกฎหมายและให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในสองมาตรการ
ทั้งเรื่องของมาตรการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถซึ่งเริ่มใช้ไปแล้ว
แล้วก็มาตรการชะลอการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี
สำหรับรถที่ไม่ยอมจ่ายใบสั่งค้างชำระนะครับ
ซึ่งสองหน่วยงานได้เริ่มเชื่อมโยงข้อมูลกันแล้ว
เพื่อส่งต่อข้อมูลระหว่างกันทั้งเรื่องของข้อมูลใบขับขี่ยานพานะ
แล้วก็เรื่องของใบสั่งต่างด้วยเพื่อให้เกิดการบริวนาการร่วมกันแบบเรียลไทม์ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ